แต่ว่าคนบางกลุ่มเขาก็ไม่กลัว
ยังไปรวมตัวกันยังไปอยู่ในที่ที่มันแออัด
กับเรื่องของการตั้งบ่อน เออนะฮะ อ๋อ
ที่เชียงใหม่มีบ่อนคุณผู้ชมเป็นบ่อนเสือมังกร
ก็เล่นกันสนุกสนานกันไปนะฮะ
พอตำรวจเข้าไปจ๊ะเอแตกเลยฮะ
บางคนนู่นไปอยู่บนหลังคา
แตกคือหนีเลย แตก ถูกต้อง มีแรงขึ้นไปนะตอนนั้นนะ
นะฮะเอาไปดูเลยครับว่าเขาจะหนียังไงครับ ค่ะ
นับดูแล้วก็ห้าคนแล้วฮะไปอยู่บนหลังคา
โอ้โห นะฮะนอกเหนือจากอันตรายในการเสี่ยงจะตกมาแล้วเนี่ย
อันตรายอีกหนึ่งอย่างที่พี่เบิร์ตเล่าไปคือเรื่องของโควิด
สิบเก้า การที่คุณไปรวมตัวกันอย่างนั้นน่ะ ใช่ค่ะ
เราก็มีข่าวให้เห็นทุกวันอยู่แล้วว่ามันมีกลุ่มก้อนใหญ่มันมาจากบ่อน
นะทั้งระยองชนบุรีจันทบุรีเนี่ยมันก็บ่อนเยอะแล้วก็ติดโควิดกันไป
อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่แต่เป็นบ่อนเสือมังกรนะนะ
บรรดานักพนันตกใจคือภาพก่อนหน้านี้ตำรวจเขาบุกเข้าไปก่อนนะฮะ
แล้วคนสี่ห้าคนเนี่ยปีนไปบนหลังคาครับนะเจ้าหน้าที่ก็ต้องเอาตัวลงมาครับสุดท้ายก็ยอมลงมาอยู่ดีแหละครับ
ปฏิบัติการบุกทลายบ่อนครั้งนี้เกิดขึ้นกลางดึกที่ผ่านมา
ตำรวจภูทรเชียงใหม่แล้วก็ฝ่ายปกครองอำเภอสันทรายไปตรวจค้น
ที่นี่มันคือรีสอร์ทครับรีสอร์ทที่นี่นะฮะเขามีการร้องเรียนจากชาวบ้านว่าเนี่ย
ไม่ได้เปิดให้คนเข้าไปท่องเที่ยวอะไรหรอกนะ
แต่มีการไปมั่วสุมลักลอบเล่นการพนันกันอยู่
แล้วก็เสี่ยงกับการแพร่ระบาดของโรคโควิดสิบเก้า
พอเข้าไปนะฮะนักพนันกำลังเล่นกันเลยไพ่เสือมังกรเนี่ย
พอนักพนันไปเห็นตำรวจวิ่งคนละทิศคนละทางนะครับ
แต่ว่านู่นไปอยู่บนหลังคาสุดท้ายก็ต้องจับได้อยู่ดีคุณผู้ชม
ไปเอาลงมาสามสิบสี่คนนะฮะมีเจ้าของรีสอร์ทรับเป็นเจ้าของบ่อนนี่แหละครับ
แล้วก็เป็นผู้จัดการบ่อนนะฮะมีผู้แจกไพ่เจ็ดคนนักพนันยี่สิบเจ็ดคน
ของกลางก็มีโต๊ะบาคาร่าหนึ่งตัวนะโต๊ะแจกไพ่ที่เป็นวงกลมหนึ่งตัว
แล้วก็ตู้สล็อตอีกยี่สิบเก้าตู้ให้อีกประมาณสักสิบสำรับได้
แล้วก็ชิปแทนเงินสดในการเล่นพนันอีกประมาณสักหนึ่งหมื่นบาท
แล้วก็นำตัวผู้ต้องหาทั้งหมดไปส่งดำเนินคดีที่สพแม่โจ้นะฮะ
เมื่อตำรวจคุมตัวนักพนันมาที่สพแม่โจ้
เก็บสารคัดหลังว่าทุกคนที่อยู่ในบ่อนนี้เป็นโควิดสิบเก้าหรือเปล่านี่
แยงจมูกกันไป เออเนี่ยฮะเห็นไหมต้องเป็นภาระอีกอะ ต้องตรวจโควิดอีกอะ ใช่ค่ะ
เบื้องต้นนะฮะทั้งหมดทั้งมวลนี้โดนแจ้งข้อหารร่วมกันลักลอบเล่นการพนัน
แล้วก็ฝ่าฝืนพรกรฉุกเฉินในการรวมตัวกันเกินห้าคนขึ้นไป
แล้วก็เรื่องของพรบควบคุมโรคด้วยนะครับ
ต้องขยายผลว่าจะมีความผิดต่างเพิ่มเติมหรือไม่อย่างไรนะครับ
คุณผู้ชมครับพูดเรื่องบ่อนแล้วผมอดใจไม่ได้
ต้องไปอ่านอันนี้ให้คุณผู้ชมฟัง
หัวข้อก็คือเปิดบ่อนเสรีดีจริงหรือนะครับมันเชื่อมโยงกันเหมือนกัน
ผมอ่านคือมันยาวแหละผมสรุปให้ฟังสามย่อหน้าแล้วเข้าใจเลย
คนพูดเรื่องบ่อนเสรีก็พูดไปไม่ได้เข้าใจบริบทช่องทางการหาเงิน
รับประทานจุดจุดจุดเอาเสียเลย โปรดเข้าใจเสียใหม่ให้ถูกต้องเถอะครับว่า
ไม่ใช่เปิดบ่อนเสรีแล้วบ่อนที่ผิดกฎหมายบ่อนเถื่อนจะหมดไปจากประเทศไทย
ถึงจะไปแก้ปัญหาบ่อนการพนันในประเทศไทย
นี่คือความคิดเห็นจากคนที่เข้าใจวงจรของบ่อนการพนันเป็นอย่างดี
ลองหาดูครับว่าทำได้เปล่านะฮะแบบที่คุณชูวิทย์เขาตั้งข้อสังเกต

ใช่ค่ะ แล้วดูว่าจะแก้ปัญหาได้ยังไง นะคะก็รอดูกันไปฮะ เออ